เรื่องนี้เขาเป็นเรื่องเป็นราวกันมากมาย
พอดีมันมีตัวอักษรย่อเกิดขึ้นมานะคะ

คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวท้องลูกคนที่สอง
แล้วก็ถูกกองละครปลดฟ้าแลบ
เรื่องนี้เนี่ยนะคะพอดีไปปะกับพี่มดดำ

จะไปตัวอักษรย่อทำไมก็พูดกันมาเลย

ไม่ต้องใบ้ให้เสียเวลากันแล้วนะคะ
มดดำก็เลยเอ่ยชื่อของสาวซาร่าซังกินี่นะคะ

คุณแม่ของน้องแม็กเวลออกมาแบบว่าตรงไปเลย
อย่างไรก็ตามค่ะก็ยังขอพิสูจน์ความจริง
แล้วก็พบว่าอีกฝ่ายกำลังไลฟ์สด
อันนี้ไลฟ์สดอยู่ใน Facebook นะรู้สึกขายเสื้อผ้าอยู่ซึ่งรูปร่างของซาร่านั้นธรรมดาเนี่ยไม่ได้สอเขาว่ากำลังตั้งครรภ์ตามข่าวที่ลือออกมาอย่างแต่อย่างใดเลย ซึ่งก็บอก
ท้องหลายเดือนด้วยนะก็จะต้องท้อง เขาว่าอย่างนั้นแต่ว่าแต่ว่าที่คุณแพทย์บอกเพราะว่าจริงมันมีหนึ่งเอี่ยวถูกไหม
ก็คือมีที่คุณแพทย์ด้วยว่าเอ๊ะ เป็นแพทย์หรือเปล่า

เมื่อคืนที่ไลฟ์สดขายเสื้ออยู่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
ข่าวบอกว่า ฮะ แล้วมันมดดำไปพูดถึงเขาอะ ข่าวมีอักษรย่อขึ้นมา
แต่ว่ามันจะมีเหตุการณ์ที่อย่างนี้เขาอาจจะรู้สึกว่าอย่างนี้คือคือ
ไม่ ต้องถามคนนี้ ไม่ต้องถามเลย ยังไงแองจี้ไม่
เรื่องมันเกิดอะไรขึ้นอันไหนบอกสิเอาพูดกันไปเลย อะไรนะคะ
พูดกันไปเอายังไง ไม่ก็คือเราก็คุยกันในรายการเมื่อวาน
เมื่อวานเราคุยถึงเรื่องนี้ในรายการ ว่ามีนักร้องคนนี้แหละ
ซึ่งเราก็ และนางก็ไม่รู้มดดำไม่รู้ว่าเป็นใคร ใช่
แต่หนูก็ได้ไลน์ไปถามคนที่รู้เรื่องคือแบบคนที่แบบมีส่วนเกี่ยวข้องกับกระทู้นี้
ซึ่งเขาก็ยืนยันว่าเป็นคนนี้มาตึ๊ดเราก็คุยกับคุณแม่มดดามว่า

อันนี้คือคุยกันนอ กรอบ นอกรอบไม่ได้ออก รายการ อะ จ้ะ อ่าคุยกันนอกรอบอ่า ช่วง ช่วงแบบโฆษณาอยู่ เออ
ก็เสร็จแล้วตอนกลางคืน คุณแม่มดดำก็ไปบอกว่าเอ้ยจะย่อเยอะอะไรให้มันเสียเวลา
ก็ซาร่าแหละเออพอเขาพูดถึงเรื่องซาร่าแล้วก็ทีมงานเขาก็เลยบอกว่า
นี่นี่นี่ซาร่ากำลังไลฟ์ขายเสื้ออยู่พอดีเลย อะคนก็เลยที่กำลังดูไลฟ์ อืม
เฮไปดูซาร่า จากที่ซาร่ากำลังขายเสื้อแบบมีคนวิวอยู่ประมาณสองร้อยหลักหลักร้อยคน
ร้อยกว่าคนสองร้อยคนปรากฏว่าพอพี่มดดำพูดปั๊บคนที่กำลังดูรายการเขาอยู่เนี่ย
ก็หันไปดูไลฟ์สดของซาร่าสองพันกว่าคนสองพันห้า
ก็พยายามจะดูว่าท้องจริงไหม เออท้องจริงไหมก็ ผลปรากฏว่าก็ดูผอมดี
คนก็เข้าไปถามนางในไลฟ์สดนะว่า พี่มดดำพูดว่าท้องหรือเปล่า
คุณซาร่าท้องจริงไหมคะ อ่าคนก็พูดโค้ชชื่อพี่มดดำไปแล้วเพราะพี่มด นางตอบไหม
แล้วนางตอบไหม นางก็ไม่ตอบ ไม่ตอบ
ก็คืออ่านอ่านตัวข้อความที่คนมาเขียนไม่ตอบ
ก็มีสองประเด็นคือว่าเห็นแล้วก็รู้สึกแบบเออไม่พูด
มันเป็นเรื่องไร้สาระฉันก็ไม่ตอบหรือก็คือแบบก็ไม่ตอบดีกว่า
เออแต่เมื่อเช้าเห็นที่คุณคุณแพทย์พูดในแชร์ข่าว
หรือว่าแบบว่าพี่ปูโกะบอกว่าเอ๊ะหรือว่าเขาท้องก่อนหรือเปล่า
เขาเคยเป็นลมในกองถ่าย
ตอนประมาณปลายปีแล้วบวกไปบวกมา มันพอดีจังหวะอีกอย่างนี้
นี่ไงจับต้นชนปลายเก่งไหม บวกมาเนี่ย

มองตาพี่มองตาพี่แล้วพูดไปเรื่อย

ไม่ถามเนี่ยแค่มองตานี่แหละ

ก็หลังจากนั้นก็เอาก็ไม่รู้ก็ต้องรอเขาตอบ

ซึ่งจากภาพล่าสุดเมื่อคืนไม่ท้องหรอก
เพราะโอ้โหมันก็ต้องเห็นเพราะในข่าวบอกว่าอีกไม่กี่วันจะเตรียมขึ้นขาอย่างรอคลอดแล้ว

ไม่คือตามเรื่องตามราวที่เขาเขียนกัน
คือกำลังท้องแล้วท้องแก่คือข่าวมันออกมาเป็นแบบนั้น
ถ้าเขาบอกว่าอีกไม่กี่วันจะทอดแล้วแล้วไง
และนี่ถ้าสมมุติเขาท้องก็ต้องเป็นท้องสอง
ถูก นั้นเนี่ยมันจะต้องใหญ่มากแล้วนะไม่ใช่ท้องสาว นั่นแหละ

ทำไมแม่มดดำเขาไม่มีหาข่าวเองเหรอ?
เขาก็หาคุณแม่นี่ไงเขาก็หาจากซอรอซอรอไง
ซอรอคือใครเพราะในนั้นเขาก็ใบ้ว่าเป็นซอรอกับพนป
พ พอนปภนี่ก็แพทย์นภพาชัดเจนมากเลย

เมื่อเช้าคุณแพทย์เขาก็ยืนให้ดูแล้วว่าเขาท้องตรงไหน

แม่เลี้ยงเดี่ยว เดี๋ยวใจเย็นน้องยัง
เดียวเลยคุณแม่ใจเย็นใจเย็น

นั่นแหละค่ะ เดี๋ยวก็ รู้กันเองแหละตกลงได้ไหมตกลงได้ยัง